สมาร์ทปรับผ้านุ่มเข้มข้นพิเศษสูตรใหม่ ไม่ง้อแดด ไม่กลัวฝน ไม่สนเวลา
สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สดใหม่ ให้เยอะ
กลับมาเจอกัน หกหลังครบธงชาติ ค่ะ ถูกต้องอันนี้นี่ชุดเมื่อวานเลยนะ
ไม่ใช่เมื่อวานก็ อ๋อใช่ ทำไมเหรอ หมายความว่าชุดเมื่อวานคือเราสามคน ถูกไหมฮะ
ทำไมอะ เอ้าทำดังโงะดังโงะ ดังโงะ เขาทักทาย ฮะ อะไรคือดังโงะทรงเหรอเขาเรียกทรง

เอาเหอะช่างผมมันคงมันมือเสือมันอยากทำนู่นทำนี่ ปล่อยมัน
เป็นบุ๋มแล้วคะ อ้าวมีมงมาขนาดนี้ไม่บุ๋มได้ไงคะ ใช่ค่ะมีมง
ต้องเป็นอยู่กลุ่มนางงามเหมือนกันค่ะ ม้าก็ต้องเป็นปรินาสิ เอาผมทรงนี้ไงไม่เห็นเหรอทำไมถึงทำเข้าใจแล้วใช่ไหมเราต้องเจอกัน
ไปเรื่องแรกวันนี้ก่อนนะฮะก่อนไปเรื่องของคุณบุ๋มปนัดดานะครับ
ก็แม่ปุ๊กนะฮะจ่อโดนสองข้อหาพบยากัดกร่อนในบ้านนะครับ
พบโอนเงินไปบัญชีพนันออนไลน์ด้วย
ก็คือจากกรณีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะเขาจับกลุ่มตัวนางสาวนิษฐาหรือแม่ปุ๊กนะครับ
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาที่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการวางยาเด็กหญิงอมยิ้มอายุสี่ขวบจนเสียชีวิต
แล้วก็ยังมีเด็กชายอิ่มบุญนะครับอายุสองขวบซึ่งเป็นลูกแท้ๆเพื่อหวังเงินบริจาคนะครับ
โดยทางตำรวจเองได้ตรวจสอบเส้นทางการเงินพบว่ามีเงินหมุนเวียนอยู่ประมาณสักเกือบเกือบยี่สิบล้านบาทนะฮะ
อีกทั้งผลการตรวจขวดยาต่างๆทั้งหมดสิบห้าขวดนะฮะที่ไปตรวจยึดมาได้จากที่บ้าน
ของนางสาวนิษฐาหรือว่าแม่ปุ๊กเนี่ยนะครับ ปรากฏว่า สิบสี่ ขวดเป็นยาปกติครับ
อีกหนึ่งขวดไปเจอนะฮะกลายเป็นว่ามันคือสารเคมีประเภทเหมือนแบบมีฤทธิ์กัดกร่อนนะฮะ

ล่าสุดนะครับวันนี้เจ้าหน้าที่ชุดคลี่คลายคดีดังกล่าวนะครับได้มีการประชุมติดตามความคืบหน้าของสำนวนคดี
หลังจากได้รับรายงานผลการตรวจพบสารเคมีชนิดเบสนะฮะที่ออกฤทธิ์กัดกร่อนหนึ่งขวดในบ้านของทางแม่ปุ๊กเนี่ยแหละฮะ
ซึ่งภาพรวมสำนวนคดีนั้นนะครับมีความคืบหน้าไปมากแล้ว แล้วก็เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นด้วย
มีหลักฐานเพิ่มเติมมากขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้ทางพนักงานสอบสวนกองกำกับการ
กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค
อาจพิจารณาแจ้งข้อหากับแม่ปุ๊กเพิ่มอีกสองข้อหานะครับ
โดยจะเป็นความผิดเกี่ยวกับชีวิตและความผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์อย่างละหนึ่งข้อหานะฮะ
ส่วนกรณีผลการตรวจสอบบัญชีของแม่ปุ๊กนะครับก็พบว่า
มีการนำเงินที่ได้รับจากการขายสินค้าหรือว่าได้รับจากการบริจาคนั้น
ไปเล่นการพนันออนไลน์ส่วนหนึ่งด้วย
เบื้องต้นนะครับอาจจะยังไม่มีการพิจารณาแจ้งข้อหาในส่วนนี้
เนื่องจากพยานหลักฐานนั้นยังไม่มีน้ำหนักมากพอ
เพราะว่าพบเพียงแค่ว่ามีการโอนเงินไปที่เว็บพนันเท่านั้นเอง
สรุปแล้วก็พบกับสารกัดกร่อนจริงอย่างที่สันนิษฐาน

เมื่อวานนี้ก็อย่างที่บอกคุณบุ๋มเขาบอกเขาจะลงสอสอแล้ว
เขาจะลงสอสอแล้วเหมือนขาข้างนึงเขาก็เข้ามาสู่วงการการเมืองอยู่แล้ว
ใช่นะหลังจากนี้เขาคงจะลงสอสอซึ่งก็น่าจะมีหลายๆพรรคติดต่อเขา
คือจริงเขาไม่เคยคิดนะว่าเขาอยากจะลง
แต่พอมาเจอเหตุการณ์อันเนี้ยเขาก็เลยบอกเหมือนมันแรงผลักดันที่ทำให้เขาเนี่ยอยากลงเพื่อจะให้
คือจริงวันนี้ผมคุยกับคุณบุ๋มมาแล้วคุณบุ๋มแกก็บอกว่าจริงแล้วแกไม่ลง
แต่แกแค่พูดในนั้นว่าถ้ามีโอกาส ก็อยากจะลงแล้วถ้าเกิดได้ลงเนี่ย อืม
แกก็อยากจะทำให้เห็นว่าสอสอที่ดีเนี่ยเป็นยังไง
ใช้คำว่าถ้ามีโอกาส แต่ว่าคือก็ไม่ได้ว่าจะลงจริงจังอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ

ก็มีคนเขาท้ายมาถามว่าลงจริงไหมอะก็ถามว่ามีไหมก็ต้องมีนั่นแหละ
ว่าให้มัมโทรไปถามแต่ก็ไม่ได้โทรไปถามนะว่าจะลงจริงไหมถ้าลงจริงเขาจะได้ทำ
ต่อนึกออกไหม แต่คุณปรินาเขาท้าให้ลงเขตเดียวกันเนี่ยค่ะคุณแม่

ก็เขาก็ท้าคุณปรินาบอกให้มาลงเขตราชบุรีบอกว่าขนาดเป็นล้านเขายังชนะมาแล้ว
แต่ว่าคุณบุ๋มแกก็ตอบกลับไปบอกว่ามันอยู่คนละนี่ดีกว่าคุณล้านเท่ายังล้มมาแล้วนะนี่นะ
คือคุณบุ๋มก็ตอบกลับไปว่าจริงแล้วมันอยู่คนละเขตกัน

แกคุณบุ๋มก็ถามกลับมาเลยบอกว่าเอ๊ะคุณปรินานี่คือลงสสมาหลายสมัยแล้วไม่ทราบหรือครับว่าจริงๆแล้ว คนละ เขต ก็ ห้ามข้าม เขต เออใช่
หรือถ้าเกิดว่าไม่อย่างนั้นถ้าอยากจะปะทะก็ กลับมาเขตคุณบุ๋มก็ได้
นะ อย่างที่บอกว่าปมร้อนระหว่างปรินามันมวยถูกคู่งานนี้มันไม่จบง่ายๆหรอกมันมวยถูกคู่ ก็บอก
มันมวยถูกคู่จริง ๆ วันนี้สดาราทั้งหลายคนก็ออกมาสนับสนุนเออคุณบุ๋มปนัดดาเยอะพอสมควรเห็นไหมล่ะ เยอะมาก
แกนดี้ลากแกนใครแม็กแท็กพระรันยูมายัง แท็กพระรันยูมาแล้วใครอีกอะ แท็กพระรันยูมา
ก็หลายคน เยอะเยอะเยอะเลยแหละ เนาะวันนี้หลายๆคนก็มากันแล้วซึ่งวันนี้นะฮะ
อย่างที่เขาบอกว่า คู่นี้มวยถูกคู่ทั้งคู่ต่างแสดงความคิดก็เรียกว่าโชว์เหนือ
โชว์ความความรู้โชว์กึ๋นตัวเองเกี่ยวกับคดีข่มขืนแล้วก็ตอบโต้กันไปมาแบบดุเดือดเลยเนี่ย
จนต่างฝ่ายต่างเตรียมฟ้องกันนะ
เมื่อวานนี้บุ๋มบอกอะฟ้องแน่นะสักพักหนึ่งปรินาโหวตเสร็จในสภาออกมาอ๋อฟ้องมาฟ้องกลับ
นางบอกไม่กลัวอยู่แล้วนางพร้อมจะสู้กันอยู่แล้ว
วันนี้ปรินาก็ได้ออกมาโพสต์นะฮะข้อความผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัว
โดยมีเนื้อหากล่าวถึงบุ๋มโดยระบุว่าอยากเห็นปนัดดา
ลงสอสอเขตปารีนา อันนี้เอ๋ก็ปัญญาอ่อนเหมือนกันนะฮะ
บางทีมันก็ตัวเองลงสอสอมาหลายสมัยแล้วเอง
เขาอยู่กรุงเทพเธอจะให้เขาไปลงราชบุรีได้ยังไง
บ้าหรือเปล่ามันก็มีกฎหมายของเขาอยู่

อย่าหนีไปลงเขตอื่นนะคะก่อนจะโพสต์ข้อความเพิ่ม
แต่ว่าดีกว่าคุณล้านเท่ายังล้มมาแล้ว
นี่ไงนะฮะแข่งกับสสปรินา
ต่อมาบุ๋มได้ออกมาโพสต์ภาพนี่บุ๋มยอมซะเมื่อไหร่ล่ะ
สู้กับไหนไหมล่ะบุ๋มอยากเห็น
ไม่ใช่อันนี้อันนี้ปรีนาลง
สักพักนึงบุ๋มก็ออกมาโพสต์รูปผ่านอินสตาแกรม
เป็นรูปคอมมิกนะฮะยืนโพสต์ท่าสุดแซ่บ
พร้อมกรวดน้ำคุณนี่นี่นี่นี่นี่นี่นี่นะครับ

ตรงกับวลีเด็ดคำว่าหงายมือรอเลยนะคะ

ฉันจะทำบุญกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญสุขุศลไปให้
ในขณะเดียวกันคู่หูของปารีนา
เขาทำคณะกรรมการเดียวกัน นะฮะ
ก็คือคุณศิระเจนจาคะ

สสกรุงเทพมหานครเป็นพักพลังประชารัฐเนี่ย
เขาเปิดเผยถึงกรณีที่บุ๋มปนัดดาเนี่ย

การเป็นสอสอมันไม่ได้ง่าย

เพราะอยู่ที่ประชาชนเขาจะเลือก
บางคนเป็นดรมาลงสมัคร
มีชื่อเสียงเป็นดาราก็สอบตกเยอะ

ดังนั้นอย่าเอาตำแหน่งหน้าที่สอสอไปยุ่งเกี่ยวกับการทะเลาะกันเลย
ตอนนี้ตนไม่สามารถไปห้ามปรามใครได้หรอก
เพราะสอสอแต่ละคนก็มีวุฒิภาวะเพียงพอที่จะรู้ว่าอะไรเป็นอะไร

ไม่จบ กี้เลยคุณแม่ พี่บุ๋มเลยห้าโมง
คุณบุ๋มโพสต์รูปคำคมข้อความว่า
พายุไม่โหมกระหน่ำทุกวันฝนไม่ตกทั้งเดือนแผ่นดินไม่ไหวทั้งปี
เรื่องเลวร้ายนะประดามีที่ผ่านเข้ามาไม่เร็วก็ซ้ำมันก็จะผ่านไป
หนักหนาสาหัสแค่ไหนจงรักษาชีวิตรักษาความหวังเอาไว้
ทนตอบอ๋อไปเอาของท่านววัชิระเมธีมาโพสต์นะครับ
ไม่ก็บุ๋มเขาไปหาท่านวอประจำ
อืมนะมวยถูกคู่มวยถูกคู่จริงนะฮะพร้อมแคปชั่นว่ากราบขอบพระคุณคำสอน
นะฮะที่เป็นกำลังใจพระอาจารย์ววัชิระเมธีนี่ไง
นางเอาคำพระมาสอนเอ๋ว่าอย่างนั้นซึ่งแน่นอนว่าคุณบุ๋มประนัดดา
ก่อนหน้านี้ก็ออกมาพูดบอกว่า เดี๋ยวจะฟ้องนะฮะแล้วก็จะฟ้องแน่
ได้เงินมาเดี๋ยวจะเอาไปซื้ออาหารให้หมากิน อ่า ทั้งประเทศด้วยนะนางบอก
ฟ้องมาฟ้องกลับแล้วก็จะฟ้องแล้วก็จะเอาเงินเนี่ย ไปมอบให้กับนักเรียน ไปไหน
ยากจนแต่แต่งตัวเรียบร้อยอืมคือแซะไงอ่า
เหมือนเด็กนะเธอสองคนนี้ประหลาดจังเลย
ก็เรียกว่ามันเป็นประเด็นที่ตอนนี้กำลังร้อนฉ่าอยู่ทีเดียวระหว่างสองคนนี้
แต่แน่นอนก็ว่าคุณปรินาก็บอกว่าเดี๋ยวไปเจอกันที่ศาล เขาไปพูดในเรื่องนี้แล้ว
แสดงว่าเรื่องนี้ต้องต้องมีการฟ้องร้องกันถูกไหมครับ อ๋อคงคงคงฟ้องกันละฮะต่างคนต่างคง
บอกว่าคุณบุ๋มก็ประกาศอยู่แล้วแต่สุดท้ายเดี๋ยวพอขึ้นไปศาลท่านก็ต้องไกลเกลี่ย
ไกลเกลี่ยเสร็จแล้วคือสุดท้ายเป็นสารแพ่งถูกไหมคะ
ก็น่าจะ ไม่แต่ว่า แต่ว่าเห็นว่าหมิ่นประมาทโฆษณาถูกไหมคะ
ไม่แต่ว่าทางฝั่งคุณบุ๋มเขามีสิทธิ์ฟ้องเรื่องของหมิ่นประมาท

พรบโฆษณาก็คือเรื่องอะไรคุณแม่

ใช่ก็ผ่านไปผ่านมาเขาคือคือเป็น

แต่เดี๋ยวมันไปแตกเป็นกระจายออกไปอีกว่าเออเป็นยังไงยังไงอะไรอย่างเงี้ย

เพราะอย่างฝั่งคุณปรินาก็เอ่ยชื่อพี่บุ๋มชัดเจนถูกไหมคะ
มีชื่อบุ๋มในโพสต์แต่พี่บุ๋มไม่เห็นมีชื่อ

ซึ่งวันนี้ก็มีดาราหลายคนอย่างคุณแท็กพระรันยู
ก็ออกมาคุณนุ้ยนุ้ยปกติมันจะไม่ค่อยออกมาแสดงความคิดเห็นเท่าไหร่
ไม่ใช่ นุ้ยสุ จิรา เราเนี่ยแหละเหรอ อ๋อนุ้ยสุจิรานึก ว่าดี เจนุ้ย ไม่ใช่ นุ้ยนางสาวไทยเขาเพื่อนนางงามไง เขาเจอ กันอยู่ทุก เดือนอ๋อเพื่อนเพื่อน นางงามร่วมเวทีกันคนละปีคนละปีแม่ นุ้ย สุจิรา
วันนี้นางรู้สึกว่านางก็จะมีการแบบว่าเฮ้ยไม่ไหวแล้วแบบว่ากับคำว่า
หมีเหม็นอะไรอย่างเงี้นึกออกป่ะนางบอกเฮ้ยทำไมแบบว่าแรงเกินหรือเปล่า
แท็กพระรันยูมาสิแท็กพระรันยูต้องมาอยู่แล้ว
แท็กพระรันยูว่ายังไงเดี๋ยวดูซิของแท็กพระรันยู

ผมนี่งงเลยนะฮะมีสอสอจุดแล้วก็มีวอยเนี่ยแบบนี้ด้วย
เป็นสอสอได้ก็เป็นได้แบบนี้นะ นางก็ต้องออกมาแสดงความคิดเห็นอยู่แล้ว
มีนุ้ยสุจิลาก็ออกมานะฮะนุ้ยสุจิ

เฮ้ยทำไมไม่มีการควบคุมหน่อยอะไรอย่างนี้
รวมไปถึงก็จะมีแบบว่าแคนดี้ลากแก่นป่ะ
คุณแคนดี้ลากแก่นก็ไปเจอเป็นภาพของผู้ชายคนหนึ่ง
เขาลงเหมือนกับลงโพสต์เอาไว้ นะ
แล้วแกก็เลยไปแคปมามาลง นะฮะ
คือมาแคปลงแล้วก็ในนั้นเนี่ยก็จะเขียนประมาณว่า
ถ้าผู้ชายคนนั้นเขาลงนะไม่ใช่คุณแคนดี้นะ
แต่คุณแคนดี้เป็นคนแคปมาลง
เขาก็เขียนบอกว่าถ้าเกิดว่าตาย

คือหมายถึงอย่าให้เอ๋เนี่ยเอาร่างกายไปบริจาคนะ
เพราะว่าเดี๋ยวนักเรียนเขาจะแบบว่า

นี่คนที่สนุกคือพวกเราใช่ไหม
คือประชาชนใช่ไหมนี่สนุกมาก

ไงถึงได้บอกพวกเราเนี่ยสนุกกันมากเลยนะ

นานทีจะมีมวยถูกคู่อย่างนี้สักทีนึง

อะคุณแม่จากนี้ไปคือก็จะตั้ง

เพราะจากนี้ไปคือไงเขาต้องแต่งตั้งทนายขึ้นมา
ก็แล้วแต่สองคนเขาก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้องตามสิทธิ์ของเขานะครับ
คุณบุ๋มก็มีสิทธิ์ที่จะตั้งทนายฟ้องได้นะครับ
ว่าเขาถูกพาดพิงเป็นผิดพรบคอม ต่างๆนานานะครับ
มีการหมินประมาทเอารูปไปลงเอ่ย
ชื่อว่าตัวเขาแบบเป็นหลายสามีอะไรต่างนานา
ส่วนคุณเอ๋เขาก็จะฟ้องก็ต้องไปดูว่าเขาจะฟ้องข้อไหนคุณบุ๋ม

ก็คือทนายของฝั่งคุณเอ๋ก็ต้องไปตั้งฟ้องว่าจะเข้าหรือไม่เข้า

ว่าเข้าเกณฑ์วันที่จะฟ้องร้องกันได้ไหมอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่คือไม่ใช่เข้าเกณฑ์ไหมว่าว่ามันเข้าองค์ประกอบหรือเปล่า
เอ่อคือคือ ไม่ใช่ว่าอยากฟ้องฟ้องได้ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ได้คือใครก็อยากจะฟ้องใครก็ฟ้องได้
เพราะว่าเมืองไทยมันเป็นประเทศที่แบบว่า

ไม่ใช่เขาเรียกว่าไม่ใช่เป็นประเทศที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ เอ่อ

ก็คือฟ้องได้เพียงแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องไปพิสูจน
แต่ถ้าเกิดคุณไปฟ้องแล้วมันไม่เข้าอะคุณก็ถูกฟ้องเท็จไง
เออเป็นระบบกล่า วหา ถูกต้องเป็นระบบกล่าวหา ระบบกล่าวหา
ถ้าไม่มีมูลก็ตกไปแล้วก็โดนฟ้องกลับได้ถูกไหมครับ

ใช่คือใครจะกล่าวหาไปแจ้งความจะไปอะไรก็กล่าวหาได้
คือระบบของของเมืองไทย เป็นแบบนั้นระบบกล่าวหา อืม
อย่างสมมุติผมอย่างนี้วันดีคืนดีมีคนมาแจ้งความผม

แต่สุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่ามันมีการสืบสาวราวเรื่องกันไปแล้ว

ผมก็แจ้งความกลับเขาว่าว่าเขาแบบแจ้งเท็จ

ปรากฏว่าผลออกมาผมไม่ได้หมิน
ผมก็ฟ้องกลับไปว่าเออคุณฟ้องเท็จ
เท่านั้นเองก็คือมันเป็นระบบกล่าวหาเมืองไทยอะ

ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยตัวบทกฎหมายเนี่ยเข้าหรือเปล่า
สุดท้ายคุณเอ๋ปลดล็อกคุณแม่ยังคะ ฮะยังยัง

ตอบคำถามว่าไม่ต้องตอบหรอก

ทำไมเอาสวยไม่ต้องเอาฉลาด
แต่อยากให้สองคนที่มาแข่งตอบคำถามพร้อมกันให้คุณแม่มาตัดสินนิดนึงนะคะ
จะมีคำถามอะไรล่ะ

นางสาวไทย ปีไหนนะ
๒๕๔๓หรือ๔๔

สี่ สี่สามสี่สามส่วนคุณปรินาสี่สี่

ใช่คุณนุ้ยได้ไง

ไม่ใช่ เป็นนางงาม มิตรภาพ ไม่ไม่เป็นมิตร

ถูกไหมคะแม่เป็นนางเจ้าภาพ congeniality

ใช่เพราะว่านางงามโหวตให้กันเอง
เป็นคนแบบ มีมิตรภาพปีเดียว
แต่จะบอกว่าช่วงที่แบบว่า

ดิฉันไม่ได้เข้าไปยุ่งเลยนะกับการประกวด

แต่พอหลังจากปีนั้นงานก็ลุยเละเลย

แต่อ๋อแต่ไม่ได้สวมมง

ข่าวเอกบข่าวประชุมสภาไปเลย

เป็นเพราะว่าต้องการสร้างให้มันแบบมีประเด็นกับ

ไม่รู้ก็เขาบอกอุ๊ยทำไมมันช่างเบาะเจาะกับเวลาดีจังเลย

นะฮะแล้วก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีด้วยเช่นกันค่ะ
วันนี้นะคะก็คือวันที่ ห้า มิถุนายน
นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
หรือว่าสบคแถลงข่าวสถานการณ์ประจำวัน
พบว่ามีผู้ป่วยนะคะติดเชื้อเพิ่มหนึ่งราย
ดังนั้นยอดผู้ป่วยนะคะยืนยันสะสม สามพันหนึ่งร้อยสอง ราย
แล้วก็กลับบ้านได้แล้วคือ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ราย
ก็คงยังจะต้องอยู่รักษาตัวอยู่เจ็ดสิบสามรายนะคะตอนนี้
ดังนั้นยอดผู้เสียชีวิตยังอยู่เหมือนเดิมนะคะจำนวนนะคะห้าสิบแปดรายค่ะ อืม
สำหรับผู้ที่ป่วยเนี่ยนะคะหนึ่งรายเป็นชายไทยค่ะ
ก็อายุ สี่สิบห้า ปีมีอาชีพรับจ้างทำงานอยู่ที่แคมป์โรงงานนะคะ
เดินทางกลับมาจากประเทศคูเวตในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม
วันที่ยี่สิบหกพฤษภาคมตรวจครั้งแรกก็ไม่พบเชื้อ
แต่พอมาซ้ำอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สอง
ในวันที่ สาม มิถุนายนก็พบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ
ตอนนี้ก็ไม่ต้องห่วงรักษาตัวนะคะอยู่ที่โรงพยาบาลในกรุงเทพมหานครนี้ค่ะ

เราสังเกตว่าจากสนามบินหลายสนามบินในประเทศไทยจะเริ่มทยอยเปิดแล้ว
แต่จะมีสนามบินหนึ่งที่ยังไม่เปิดอย่างเป็นทางการก็คือภูเก็ต
เพราะอะไรมีคำถามคำถามหนึ่งว่าทำไมภูเก็ตสนามบินถึงยังไม่เปิด
เพราะว่าในรอบที่สิบสี่วันที่ผ่านมายังตรวจพบคนที่เป็นโควิดได้อยู่
เพราะฉะนั้นสนามบินภูเก็ตก็ยังจะไม่เปิดนะฮะ
เพราะฉะนั้น ก็ต้องติดตามกันเหมือนกันเกี่ยวกับการเปิดสนามบิน
ซึ่งนายกก็ออกมาพูดอย่างชัดเจนพอสมควรว่า
ถ้าสมมุติมันกลับมาอีกตัวเลขมันกระโดดขึ้นมาอีก
ก็จะไม่ผ่อนปนจะไม่ผ่อนปนเฟสสี่แล้ว นะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้คือเราเราอยู่หนึ่งหนึ่งหนึ่งแต่ก็ยังไม่ต้องกลัว
เพราะว่าส่วนใหญ่จะเดินทางกลับมาบ้านทั้งนั้นเลย

แล้วก็มีจะถามบอกว่าไม่ให้กลับมาได้ไหม
จริงคุณหมอทวีสินก็พูดนะบอกว่าคงเป็นไปไม่ได้
เพราะใครเนี่ยนะเขาก็อยากที่จะกลับบ้านในคันเท่านั้น
แต่ว่าเราก็ระวัดระวังไว้ให้อย่างเต็มที่
ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ดีมันอยู่ในที่การกักกันหมดเลยนะฮะ
ที่พบว่าติดเชื้อไม่ได้มาป้วนเปี้ยนอยู่ข้างนอก

ต่อไปนะฮะศึกงูเขียวครับ
ศึกงูเขียวล้วงกินตับตุ๊กแกกลางบ้าน
เขาบอกว่าเชื่อกันเหลือเกินว่าเนี่ยมาให้โชคนะ
ถูกรางวัลแน่นี่ดูสิภาพ รัดอย่างนี้เลยเหรอ
เนี่ยนะฮะหน่วยกู้ภัยพันศรีนคร
ที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา
เขาได้รับแจ้งจากทางด้านนายกิติพงศ์กิติกิติศก

อายุ สี่สิบหก ปีนะครับอยู่บ้านเลขที่ สองศูนย์หก หมู่ สิบหก
บ้านใหม่สามัคคีจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ให้ไปช่วยจับงูเขียวที่กำลังล้วงกินตับตุ๊กแกอยู่ในบ้าน
กู้ภัยก็เลยไปนะฮะพร้อมด้วยอุปกรณ์การจับงู
พอไปถึงบ้านดังกล่าวก็ไปเจอเนี่ยแหละฮะ
งูเขียวกำลังรัดตัวตุ๊กแก

มุดล้วงเข้าไปในปากตุ๊กแก่ ตัว ขนาดใหญ่นะเห รอ
นอนแน่นิ่งติดอยู่กับแผงเก็บเครื่องมือช่าง
ใช้เวลาจับอยู่สักสิบนาที
ส่วนตุ๊กแกเองก็วิ่งหลบหนีหายไปนะฮะ
ซึ่งความยาวของงูเขียวประมาณแปดสิบเซนนะครับ
หน่วยกู้ภัยก็ได้นำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ

ตกใจนะฮะเห็นงูเขียวเนี่ย

บอก โอ้โหนี่เห็นไหมล่ะฮะตัวนี้
ตัวใหญ่เลยนี่ตุ๊กแกหรือตุ๊กมึงเนี่ย

สีสวยจังเลยเนาะ ฮะ

เนี่ยนะฮะก็เลยแจ้งกู้ภัยมาช่วยจับนะครับ
ตนเชื่อว่าน่าจะมาให้โชคลาภ

เอ้า เออมันเป็นพอกระดอดงี้เลยเหรอ

ตุ๊กมึงเนี่ยแหละ อีบ้า แล้วมันโดนสรุปมันเดทไหมเดทไปแล้ว บ้าแต่ตุ๊กแกป่าจริงๆ

ตับไหมสรุป ตายไหม สรุปฮะ ก็วิ่งหนีไปเมื่อกี้
อ่านไปมันวิ่งหนีไป ก็แสดงว่าอดกินนะสิงูก็อดกินนะโถงูมัน
ควรจะต้องได้ เอ๊ะมันคือใช่ไหมพี่พี่คน
โบราณโบราณตุ๊กแกมากินตับใช่ไหม ทำไมอะ ใช่ล้วงตับตุ๊กแก ไม่รู้ก็คง

คือ เป็นเม็ด

เขากำลังพูดถึงอยู่เรื่องของการเกษตรที่มีการ เข้า สาร เคมี
ไม่ใช่ที่จะเข้าไปสู่เขาเรียกอะไรอะ
มันจะเป็นคล้ายส่วนที่สัญญาเกี่ยวกับเมล็ดเกี่ยวกับพันธุ์พืชอะแม่
อะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งตอนนี้ทำถ้าเกิดว่าคือตอนนี้เขามีการคัดค้านกันว่าไม่อยากให้เข้าอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็มีแบบทั้งสองมุมบางคนก็บอกว่าอยากให้เข้า
แต่ว่าแต่ถ้าเข้าไปเนี่ยมันจะลำบากไงในบางเรื่องในบางประเด็นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ว่าจะแบบว่าคนเกษตรกรจะไปซื้อเมล็ดพันธุ์มาปลูก
ต้องไปซื้อผ่านบริษัทหรืออะไรต่างนานาแบบนี้

ต่อนี้ไปคือสมมุติทุกอย่างก็จะมีแบบลิขสิทธิ์ของมัน
ซึ่งมันมีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอทุกวันมันก็เป็นอยู่แล้วนะ
ไม่เขากำลังจะเข้าหรือไม่เข้าตอนนี้
เมื่อก่อนอเมริกาอยู่แต่อเมริกาถอนออก

คืออันนี้ต้องบอกต้องขอโทษคุณผู้ชมจริง
พอดีว่าเดี๋ยวขอไปศึกษาข้อมูลให้ชัดเจน

เรายังไม่แม่นนะคะเพราะมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับมันมีเรื่อง
ขอไปคุยกับหลายๆฝ่ายก่อนความชัดเจนอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวค่อยว่ากันอันนี้ทั้งรายการผมด้วย
หรือรายการนี้ด้วยนะฮะเดี๋ยวว่ากัน
ง่ายวันนี้จันทรุปราคานะฮะ
เขาบอกว่าถ้าสมมุติจริงราหูอมจันทร์
ไม่ค่อยเห็นแน่เลยอะเพราะท้องฟ้ามันอึ้มครึมอย่าง
ก็ไม่รู้ก็หลังเที่ยงคืนประมาณเกือบตีหนึ่ง

ไม่ฝนฟ้ามันเมฆมันเยอะอะสิจะไม่เห็นนะสิ
ฝนฟ้ามันจะตกอะ อยากไปดูสิ
ก็บางคนก็เชื่อว่าเป็นลาหูอมจันทร์บ้างหรืออะไรอย่างนี้

เขาบอกว่ามันก็จะมีบางราศีที่จะแบบว่า

อย่างเช่นเขาบอกราศีธนูจะดีขึ้น
หลังจากนี้ที่แบบอึมครึมกันมานาน
แล้วก็มีอีกหนึ่งราศีคือราศีมังกร

ในขณะเดียวกันเขาก็บอกว่าเฮ้ย
ต้องระวังว่าเดือนนี้มันจะมีทั้งจันทรุปราคา
แล้วก็มีทั้งแบบว่าลาหูอมพระอาทิตย์

ซึ่งวันนี้นะฮะก็เป็นวันที่ราหู

ลาหูชอบอมจังเลยว่ะนางถาม
เดี๋ยวอม เธอช่วยตอบหน่อยแล้วปีนี้ปีนี้เป็นปี
ที่ราหูอมจันทร์เออบ่อยที่สุดเยอะที่สุด ก็จะมีจันทรุปราคาถูกไหมคุณแม่ เรียกเรียกว่าจันทรุปราคาว่าอมคือราหูอมจันทร์ ฮะ ก็เห็นไหว้พระราหูกันสุดฤทธิ์เพราะว่าจันทรุปราคา ราหูอมจันทร์ จันทรุปราคา ก็อันเดียวกับที่เขาต้องนี่ป่ะคุณแม่ที่ไปตีเต้งเต้งเต้งเต้งเต้ง หมดนะฮะ ด้วย คือจะสุริยุปหรือว่าจันทรุปก็เหมือนกัน มัน ก็เห็นตีกันด้วยกันทั้งนั้น

แล้วฟ้าก็จะมืดแต่อันนี้คือกลางคืนแล้วคือดวงจันทร์จะถูกกลืนหายไป
ก็คือเป็นเงาของโลกเนี่ยแหละฮะที่จะสะท้อนไปบังอะไรอย่างเงี้ย
ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ที่มันจะมีเอฟเฟคนะ
คนที่เกิดวันอาทิตย์วันจันทร์วันพุธกลางคืน
โอเคล่ะสามนี่คือวันที่จะมีเอฟเฟคกับจันทรุปราคา

กลางคืนกับห้าโมงเย็นนี่ต่างกันไหม

นะฮะแล้วก็ถ้าสมมุติคุณเกิดวันอาทิตย์วันจันทร์แล้วก็พุธกลางคืนเนี่ย
แล้วราศีที่จะเอฟเฟคหมายถึงว่าราศีที่เอฟเฟคเนี่ย

คือท่านที่เกิดราศีธนูแล้วก็เมถุน
เขาก็บอกว่าบวกไปอีกสามวันหรืออาทิตย์หนึ่ง
ที่จะมีเอฟเฟคกับจันทรุปราคาในในครั้งนี้

ซึ่งคนที่เกิดราศีธนูก็ประมาณสิบหกธันวาคมถึงสิบสี่มกราคม
ราศีเมทุนคือ สิบห้า มิถุนายนถึง สิบหก กรกฎาคม
ซึ่งไอ้ราหูอมจันทร์ครั้งนี้

ถ้าสมมุติคุณเกิดวันอาทิตย์จันทร์แล้วก็พุธกลางคืนอันนี้คือวันก่อน
แล้วไปตรงกับราศีธนูราศีเมทุนเขาก็บอกว่าในช่วงเจ็ดวันนี้
ให้ระวังปัญหาสุขภาพอุบัติเหตุเรื่องวุ่นวายในชีวิต
ว่า ราหูอมจันทร์มันจะส่งผลกับใครอะไรยังไง

ช่วงหน้าขออ่านข่าวนี้ด้วยกันออยขอความคิดเห็นประชาชนแล้วล่ะฮะ
ร่วมกันแก้ร่างพรบกัญชา ว่าคนไทยจะเอายังไงกับพรบกัญชา

ปกป้องผิวให้สะอาดมั่นใจแบบ double
คุณพระดำ
หลังจากที่โอเคละตั้งแต่คุณอนุทินก่อนมาเป็น

ถ้าวันหนึ่งเราจะทำให้กัญชามันถูกต้องตามกฎหมาย
อย่างที่เราพยายามพูดมาตลอดว่ากัญชาสายพันธุ์ที่ดีที่สุดของโลกเนี่ย
มันก็อยู่ที่ประเทศไทยเนี่ยแหละแต่เราทำให้กัญชาเป็นยาเสพติดมาหลายต่อหลายปีแล้วจริง
ถึงเวลาที่วันนี้เขาบอกว่าเฮ้ยถึงเวลาหรือยังที่รัฐบาลจะต้องผลักดันให้กัญชาเนี่ย
ขึ้นมาเป็นพืชเศรษฐกิจแทน เพราะว่าถ้าทุกคนปลูกกัญชา
เพราะกัญชาเนี่ยกว่าจะไปสกัดเป็นน้ำมันได้เนี่ยมันต้องใช้เยอะมาก
แล้วก็ดินของประเทศไทยจะมีโอกาสกลับมาอีกครั้งหนึ่งที่เป็นออร์แกนิคที่เราไม่ต้องไปใส่ปุ๋ยเคมีที่เราไม่ต้องไปใส่อะไรอย่างนี้
อีกครั้งจะกลับมาอีกก็คือต้องปลูกกัญชา เป็นการพรวนดินไปในตัวเพราะมันจะต้องห้ามใช้สารเคมีอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเห็นประเด็นประเด็นหนึ่งที่มีการนำกัญชาเนี่ยมาใช้ในการรักษาโรค
ซึ่งมันยังไม่ได้แพร่หลายนะฮะณวันนี้จริงแล้วคนที่สามารถใช้กัญชาได้
เขาจะแบ่งประเภทอย่างนี้หนึ่งตอนแรกที่เราพรบนี้ออกมาที่เอากัญชาออกจากยาเสพติดก่อน
ตอนนั้นเขาให้ลงทะเบียนกันแล้วถูกต้องไหมว่าคุณจะใช้กัญชากับอะไร
เช่นวันนี้คุณจะใช้กัญชากับคุณนอนไม่หลับ คุณหยอดกัญชาหลับ
คุณเป็นเบาหวานคุณหยอดกัญชาได้คุณเป็นแบบว่าพากินสันกัญชาช่วยได้
ความดันสูงกัญชาช่วยได้หรือแม้กระทั่งเขาว่ารักษามะเร็งยังใช้ไม่ได้
แต่กัญชาเขาบอกว่าตอนรักษามะเร็งคืออะไรมันคือทาง บรรเทาอาการปวดเหรอ
เขาบอกต้องร่างกายแข็งแรงแล้วไม่ให้มันไปเจริญเติบโตมากขึ้น
เป็นรูปธรรมสำหรับคนไทยคนไทยเองนะวันนี้สามารถใช้กัญชาอะไรได้แล้วบ้างฮะ
แพทย์แผนไทยวันนี้แพทย์แผนไทยทั้งหลายถ้าสมมุติคุณเอาตำรับยา
ตำรับยาไทยหลายตำรับยาไทยเนี่ยที่สมมุติเขามีการเขียนเอาไว้เนี่ย
คุณก็สามารถเอากัญชามาใช้ได้แต่จะต้องเป็นแพทย์แผนไทยเป็นคนสั่ง
ถูกต้องไหมฮะ อย. แล้วตอนนี้อย.เขาว่าไง เนี่ย
เขาก็บอกว่าตอนนี้เขาขอว่าการรักษาโรคการใช้ประโยชน์ในการแพทย์เนี่ย
จะมีการล่างพรบแน่นอนว่าคนเราเรียกร้องพรบยาเสพติดในฉบับแก้ไข
วันนี้ออยเขาได้เชิญชวนพี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ย
ร่วมแสดงความคิดเห็นการแก้ไขพรบยาเสพติด
ประชาพิจารณ์เรื่องการปลดล็อกกัญชาฮะโดยสามารถแสดงความคิดเห็นได้สองช่องทาง
อันนี้ใครก็แล้วแต่คุณสามารถไปสแกน คิว อาร์ Code ซึ่งนี่เรามี คิว อาร์ Code อยู่ตรงนี้แล้วเห็นไหมฮะนี่นี่นี่นี่นี่นี่
ทางที่สองแน่นอนก็ไปกรอกแบบสอบถามความคิดเห็นแล้วก็ส่งมาที่กองควบคุมวัตถุเสพติดนะฮะสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากระทรวงสาธารณสุขนะที่ติวานนท์อำเภอเมืองนนทบุรีเนี่ยหรือทางโทรสารหมายเลขศูนย์ สอง ห้า เก้า ศูนย์เราขึ้นให้อยู่นี้ฮะเจ็ด แปด เจ็ด สาม สาม แปด แล้วก็เข้าไปที่ทั้งหมดจะรับฟังประชาพิจารณ์ได้ถึงวันที่เก้ามิถุนายนฮะ
อันนี้ทั้งหมดเลยนี่ อืมแล้ว แล้วแล้วทำไมเวลามันกินหรือมันนั้นมันเมาอะ พี่ที่เขาบอกให้ผ่านคือเขาไปสกัดพี่แยกกันสองอย่าง คือระหว่างการเอามายำเหมือนอย่างที่เรารู้เพื่อเอามาเสพติด ใช่ กับการที่เอาไปแบบว่าใส่ลงไปในอาหารกินหรือว่าเอามาสูบเงี้ยนั่นคือเป็นเป็นยาเสพติด ซึ่งผิด อันนั้นคือผิด กฎหมายนะ อันนั้นคือ ผิด กฎหมายนะอืมถ้าสมมติเอาง่ายๆคุณเอาบ้องมาสูบผิด คุณไปโลกับบุหรี่ผิด ถ้าเอาไปสกัด โอเคแต่ว่าถ้าเอาไปสกัด
ได้ผลประโยชน์หมดอย่าไปให้ได้แค่อยู่กับกลุ่มในทุนถูกต้อง
หมายถึงว่าวันนี้ นั่นแหละถ้าสมมติวันนี้คือ ในอนาคต ช่วยหน่อยสิ บ่อยไปแล้ว
จริงแล้วคืออะไรรู้ไหมสมมุติคนไทยเนี่ยเราเราหาดินที่
แกนิคอยู่ไหนกันก่อนดีกว่าเพราะว่าถ้ามันจะใช้เป็นยา
ออร์แกนิคเพราะพื้นดินของเราทุกคนมันก็ใส่ปุ๋ยเคมี
กันหมดแล้วอะ ก็ในหลวงรัชกาลที่เก้าก็ทำเอาไว้เยอะมากแล้วอะ
มันมีมันมีวิธีการทำไง เขาก็แบบว่ามีการดีท็อกซ์ดินมันมีแต่แบบว่าก็ต้องดู
ว่าวันนี้ทำยังไงให้ให้มันถึงมือประชาชนคือประชาชนทุกคน
สามารถลืมตาอ้าปากจากกัญชา ได้เรามีวิชานี้ไปแล้วทำได้ อันนี้น่ากลัว อันนี้น่ากลัว
มากคนที่กินของดิบเนี่ยนะอย่างเช่นปลาดิบหรืออะไรอย่าง
อย่างเช่นอันนี้เขาเรียกอะไรซูชิซาซิมิซาซิมิใช่ไหม
แต่เป็นซาซิมิปลาเงินนะ มันอาจจะทั้งคัน คุณพระดำชอบกินเนี่ย
ผมกินปลาเงินทอดอะ ไม่เป็นไรใช่ไหม

อันนี้คือรวมไงคะมีหลายปลามีแซลมอนมีทูน่า

คือการที่เรากินอะไรที่มันสุกดิบเนี่ยก็เป็นเรื่องที่แพทย์เขาก็เตือนอยู่สม่ำเสมอแล้วนะคะ
เพราะว่ามันเป็นการเสี่ยงต่อการที่จะได้รับพยาธิเนี่ยนะคะที่อยู่ในอาหารเหล่านั้น
แต่อาหารดิบบางประเภทเนี่ยมันก็ยังมีที่นิยม
เป็นที่นิยมของของคนทั่วไปเนาะแม่ดิฉันเองก็ชอบที่จะรับประทาน
ได้โพสต์เรื่องราวเกี่ยวกับพญาตัวจี๊ด
โดยระบุว่าผู้ป่วยสองรายติดพยาธิตัวจี๊ดหลังกิน

อันขึ้นชื่อของญี่ปุ่นที่มีรสชาติอร่อยอุดมไปด้วยโปรตีนแล้วก็ไขมัน
ปลาเงินเนี่ยมันจะเป็นเนื้อมันจะออกขาวหน่อย
เป็นสีเงินเงินออกจากขาวหน่อยแล้วมันมีมันมันมันจะมันมัน
ซึ่งผู้ป่วยทั้งสองรายมีประวัติเริ่มจากอาการคัน
แล้วก็มีรอยเส้นบริเวณหน้าท้องหลังจากที่กินปลาเงินดิบเนี่ยนะฮะ
เป็นจำนวนมากเนี่ยเป็นเส้นอย่างนี้ขึ้นที่หน้าท้องในลักษณะที่คุณเห็นตอนนี้
จากการตรวจวิเคราะห์นะคะของชีวโมเลกุลเนี่ย
ปกติ พยาธิตัวจี๊ดเหล่านี้เนี่ยตัวอ่อนเนี่ยจะพบได้ในงู
ปลาน้ำจืดหลายชนิดแล้วก็กบค่ะ
สำหรับปลาเงินเนี่ยมันจะเกิดนะแล้วก็วางไข่เนี่ยในแม่น้ำ
สามารถที่จะอาศัยอยู่ได้ทั้งในแม่น้ำแล้วก็น้ำทะเล
ก็เป็นไปได้นะคะที่จะมีตัวอ่อนของพยาธิตัวจี๊ดเนี่ยนะอาศัยอยู่ตามวงจรชีวิตของเขา
ดังนั้นหากคนไหนชื่นชอบกับการกินอาหารดิบ
ก็อาจจะเสี่ยงติดพญาติชนิดนี้ได้
งั้นจำเป็นนะฮะจะต้องแช่แข็งให้นาน มากกว่านะฮะ อืม
หรือว่าเป็นการทำให้มันสุกเท่านั้นเอง
แช่แข็งมากนี่ก็มีสิทธิ์ตายได้นะตัวชีนั่นเอง
แต่ว่าจะได้ความสดไหมมันก็คงไม่ได้
กินสุกไปซะก็เป็นการหลีกเลี่ยง
อย่างปลาเงินทอดก็ขายดีนะคุณแม่ ปลาเงินทอดนี่มันคือตัวเล็กๆนะแต่ว่าปลาไอ้ปลาเงินที่เป็นแบบนี่มันเป็นตัวใหญ่นะที่มันเป็นเนื้อจะ
แบบมันแล้วก็เป็นสีแบบออกขาวหน่อย
คุณพระดำกินปลาดิบชอบด้วยใช่ไหมคุณ ชอบ

ไม่ใช่ อันเล็กก็ส่วนอันเล็กไม่เกี่ยวกัน ไม่ใช่
อ๋อผมกินแต่เป็นแต่ปลาเงินทอดๆตัวเล็กๆอะ กับ เออ

ไปแจ้งจับเท้าแชร์วัยสิบแปดปีนะฮะ

จากกรณีที่กลุ่มลูกแชร์จำนวนมาก

กับทางพนักงานสอบสวนสพหนองปลือ
บอกว่าถูกเท้าแชร์นะฮะวัยแค่สิบแปดปี

โดยมีผู้เสียหายประมาณ ห้าร้อย รายนะครับ
มูลค่าความเสียหายประมาณสิบล้านบาท

ได้มีกลุ่มผู้เสียหายเดินทางเข้าแจ้งความเพิ่มเติมนะครับ

ไม่ได้มากับนุ่นกับโบนะฮะแต่ชื่อเจนเฉย

เพราะหลงเชื่อเท้าแชร์ที่มีโปรไฟล์ดูดีน่าเชื่อถือ

เมื่อลงทุนรอบแรกนะครับก็ได้ผลตอบแทนกลับคืนมา

จึงเพิ่มเงินลงทุนเป็น ห้าพัน บาท

เท้าแชร์ก็เงียบหายไปติดต่อไม่ได้

ก็เลยทยอยกันเข้าแจ้งความดังกล่าวนะครับ

แต่จริงแล้วคือมันไม่มีอะไรได้มาง่ายหรอก

เออก็เนี่ยกี่ทีกี่ทีตั้งแต่แชร์อะไรนะก่อนหน้านี้

แม่มณี แม่มณีแม่มณีเนี่ยก็เหมือนกันเห็นไหมล่ะเป็น

ที่เด็กไปทัศนศึกษาอะไรที่แม่บอกว่าเจอ
ตอนที่ตำรวจไปตามบอกว่าเด็กเจ้าของแชร์ไปไหน
ว่าประทัศนายังไม่กลับมานะ

ลูกอีกคนนึงน้องบัวน้องบัวน้องบัวอันนั้นน้องบัวก็เด็ก

ถ้าสมมุติเราพูดกันแบบตรงไปตรงมาทุกวันนี้
ครั้งหนึ่ง เฟซบุ๊กเคยแบบว่า สื่อนี่แหละ
ทำให้คนเป็นอภิมหาเศรษฐีได้หลายคนนะเฟซบุ๊ก

เมื่อเสพเฟซบุ๊กเยอะไปเป็นยังไงเห็นป่ะ
แชร์แม่มณี เขาแค่ทำคอนเทนต์

ปรากฏว่าแม้กระทั่งเฟอร์เรคเห็นป่ะ
โอ้โหก็ได้เงินกันนะแต่สักพักนึง
ฉันถามคำมันไม่ไม่ต้องทำงานแล้วมันได้เงินอย่างนั้นได้ไง มันไม่มี
เทคโนโลยีมันมีพี่ forex บางทีมันมี ถามว่ามันมีไหมแอปพลิเคชันที่มันแบบว่าเออเอาเอาช่องว่างระหว่างอัตราแลกเปลี่ยนมันมีเยอะแต่หมายถึงว่าไอ้คนที่ฉลาดอะมันก็รู้ว่ามันจะเอายังไงที่จะหลอกเงินหลอกเงินคน เหมือนกันอย่างแชร์แม่มณีอะทำกันไปเชื่อกันได้ยังไงอะดูซิมูลค่าเงินตั้งเท่าไหร่อืม อือฮึ

ไลฟ์สดขายผ่านโซเชียล แต่ปรากฏว่ากลายเป็นดราม่า โอ้เยอะมาก เลยนะเห็น
เมื่อลูกค้ารายนึงที่ซื้อของจากใบเตยเนี่ยออกมาแฉว่า
สินค้าที่ได้รับเนี่ยไม่ได้รับคุณภาพตามที่แจ้งไว้
คือเวลานางขายนางก็จะบอก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งชาวโซเชียลคนหนึ่งบอกว่า
ตนเองเป็นลูกค้าของใบเตยก็ขอดูภาพแล้วก็ตำหนิสินค้าก่อน
ตัดสินใจรับของแต่ไม่มีการตอบกลับจากแอดมินของใบเตย
ตัดสินใจไม่ขอรับสินค้าแต่ขอเงินคืนได้ไหม
ปรากฏว่าเขาบอกว่าไอ้จุดเริ่มต้นคือ
ไอ้เตยเสือกไปลบ ไปบล็อกไปบอกว่าจาก เดี๋ยวใช้คำ อย่าไปสอคำนั้นไม่ได้
ไปบล็อกไอจีนางไงไปบล็อกไอจีนาง
ก่อนจะมีสินค้าส่งมาซึ่งสินค้าที่ได้รับอุปกรณ์ใหม่ครบ
แล้วก็ไม่มีการแจ้งอีกทั้งมีตำหนิคือรอยขีดขวนเยอะ
บริเวณหน้าปัดนาฬิกาขายราคาแพงกว่าของมือหนึ่งอีก

นะฮะจึงตัดสินใจเดินทางไปแจ้งความลงบันทึกประจำวัน
แล้วก็ยื่นหนังสือร้องเรียนกับสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค
แล้วก็กรมการค้าภายในเรียบร้อยแล้ว
พร้อมกับแนะให้ซื้อของกับเจ้าอื่นเถอะอย่ามาซื้อกับใบเตยเลย
ปรากฏว่าชาวเน็ตก็โวยไปถึงน้องของใบเตย

ขนาดฉะคนในไลฟ์คือน้องเสี้ยกลับเสี้ยกลับเสี้ยกลับหมดเลย

ไม่แต่ก็คนก็ซื้อ

อย่างใบเตยอย่างนี้เขาก็มาขายเหมือนว่าใครเขา

ของที่เขาไม่ค่อยได้ใช้อะไรอย่างนี้เขาก็เอามาขาย

ไม่ของมือสองมันต้องมีตำหนิอยู่แล้ว

คืออันนี้เป็นของที่ใบเตยใช้เอง
ดังนั้นเมื่อใบเตยใช้มาแล้วเนี่ย
มันไม่ได้สนใจหรอกว่าจะต้องธนุถนอม

ไม่เหมือนกับคนบางคนที่เขามีอาชีพแบบนี้
อย่างแม่น้องส้มโอหรืออะไรอย่างนี้
เวลาเขาซื้อมาเนี่ยเขารู้ว่าเขาจะมาขายต่อ
แต่เขาถือว่าครั้งสองครั้งแล้วเธอดูนะวิธีการใช้ของเขานะ
แทบจะแบบว่าไม่แตะต้องเลยเบามากแบบว่าจะเปิดจะปิดนี่นะ
เพื่อเขาจะให้สภาพยังคงอยู่เหมือนเดิม
เข้าใจไหมเขาจึงทำเป็นอาชีพไม่มีการด่าทอ
แต่ของน้องใบเตยเนี่ยเขาเป็นการใช้จริงเหมือนอย่างที่ฉันมีทั้งหมด
ฉันใช้จริงฉันแบบว่ากระแทกนู่น ไม่พี่คืออย่างนี้

คือกรณีของใบเตยเนี่ยผมในมุมผมผมเองผมก็รู้จักกับใบเตยนะ
แต่ในมุมของคนที่ซื้อของใบเตยผมก็เท่าที่ติดตามมา
ก็คือเข้าใจมุมคนที่ซื้อของเหมือนกัน
คือเรื่องจะไม่เกิดขึ้นเลยเพราะว่าบางทีเนี่ย
สมมุติว่าขายของออกไปปุ๊บเนี่ยสมมุติบอกว่าโทรศัพท์อันนี้มันดีมากเลย
อย่างนี้เออไม่มีรอยตำหนิเนี่ยพอซื้อไปปุ๊บมันมีตำหนิ
อ่ามันก็เป็นประเด็นแต่ถ้าเกิดตอนแรกบอกไปเออทีนี้มันมีตำหนิอย่างนี้นิดนึงนะงี้

อ่าโอเคอันนี้มันผมว่าประเด็นมันอยู่แค่ตรงนี้
อ่า ใช่ไหมล่ะ อ่ามันอยู่แค่ตรงนี้มันก็เลย อันนี้ผม
ผมผมไม่ได้ดูเลยตอบไม่ได้ไง แต่เท่าที่ติดตามข่าว เพราะว่าเอ
ส่วนใหญ่คนที่ที่เขาโวยเข้ามาเนี่ยเขาจะพูดกันแบบนี้
เพราะว่าอย่างที่เขาขายกันเนี่ยนะอย่างน้องที่ฉันรู้จักทั้งหมดเนี่ย
เขาก็จะพูดเลยบอกว่าอันนี้เนี่ยสภาพ
สิบแสดง ว่าอีกสิบเนี่ยมี ตำหนิ นี่นี่นี่นี่ไง แม่แม่ใบบอกของที่ขายสภาพ เก้าสิบเก้า จุดเก้าเก้า ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งนั้นเออสวยจะเออพอ อ่าคือพอมาแล้วมันมัน อาจจะไม่ได้ เป็นแบบแต่เรา ก็ไม่รู้ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของใบเตย เก้าสิบเก้าจุดเก้า อ่า ทั้งนั้นแต่ ว่าจริงๆแล้วมีใช่ไหมตำหนิ มันมันมันก็ไม่มันเป็นสภาพเยินนะเอา ง่ายเออ ใช่
ของใบเตยกับเก้าสิบเก้าของคนที่ซื้อเป็นยังไง เป็นยังไง
อย่างเราบอกว่าอุ้ยสภาพนางฟ้าเลยนะคะใหม่กริ๊บแต่อาจจะมีเรื่องของอ่า
มีรอยขีดขวนรอยแมวนิดนึงรอยแมวขวนอย่างนี้
รับได้ไหมคือบางเจ้าเขาก็จะให้ดูเลย
แต่พอเราไปคาดหวังไปถึงมันไม่ใช่คุณแม่มันมีรอยเยอะ อย่างเงี้ย มันไม่ใช่มันมีรอย คือจริงๆนะเวลาขายก็พูดตรงๆแล้วอย่างสมมติว่าอย่างเวลาคนจะมาซื้อของเขาเนี่ยนะก็ต้องแบบทำใจว่ามันเป็นของที่แบบว่าไม่ใช่ซื้อมาขาย
เป็นของที่เอามาใช้จริงแต่ว่ามันก็ไปคลอดแล้วอะ
นางก็บอกเขาไม่เอาแล้ว อยาก ขาย แค่นั้นแหละกับอีกอัน หนึ่งที่ คนบ่นมาก็คือเรื่องราวของการขายของมือสอง
แต่ว่าขายราคา สูง อ่าสูงเหมือนแบบบางบางอันเนี่ยแพงแพงกว่า มือหนึ่งสูงสูงไป เออ
คือของมีตำหนิไม่น่า สูงขนาดนี้ เข้าใจ อันนี้ที่ เขาที่เขาพูด มานะ อันนี้ผมยังไม่ได้รู้ข้อมูลอะไรคือถ้า
เท่าที่เห็นเท่าที่อ่านมาอะไรอย่างเงี้ย Said this on บางรุ่นมันก็จะมีแบบว่า
แพงกว่าเพราะมันจะไม่มีทำมาอีกแล้ว ใช่ค่ะ

ซื้อมาแล้วทำไมเหมือนเหมือนซื้อราคามือหนึ่งเลย

จริงเอาเข้าจริงนะของอะไรก็แล้วแต่ตอนเป็นวินเทจ
จะไม่ทำอีกแล้วเนี่ยนะต่อณวันนี้นะก็จะถูก

ใช่เพราะมันจะไม่มีทางสูงแล้วไม่มีใครจะเอาสูงทั้งนั้น
จริงเนี่ยก็เนี่ยเสพอยู่เห็นทุกวันรู้เลยรู้จักกับคนขายหมดด้วย
ทุกคนนึกออกไหมเราก็เข้าใจดังนั้นน้องเขาคงไม่ได้มืออาชีพแบบนี้ไง

อฉันยังอยากเคลียร์
ว่านางจะเข้าบ้านใหม่ไม่ใช่เหรอ?
ใช่ไหมล่ะนางเหมือนจะเอาเงินแบบว่าจะเข้าบ้านใหม่
แต่ก็เอาจริงคุณแม่เขา แต่นางก็ขายแพง
เหมือนไม่เขาก็เป็นหนึ่งในสามที่ทำอะไรก็ผิด
อีกหนึ่งคนก็คือพี่สาวพี่แตงโมพัทธิดา
คุณแตงโม ทำอะไรก็ผิด แตงโม ทำอะไรก็ผิดก็จะโดนจะมีคนเข้ามาด่าก่อน อะไรอีกใครอีก เขาเก็บไว้ในใจ
ดีกว่า บอกเถอะใครวะ เขียนมาสิ เขียนดิ เฮ้ยบอกไปเถอะแองจี้ แองจี้เวลาล่อซื้อคนอื่นแองจี้ล่อซื้อจังเลยนะ แองจี้บอกมาเลย ใคร ไม่เขียน เดี๋ยวเดี๋ยวไลน์บอกแล้วกันพี่ เอาไปเรื่องราวดีๆดีกว่า ใคร ไม่มี
คุณแม่เก็บไว้ในใจ เอ้าคุณแม่ไม่พูดอะไรเลย อีกคนนึงทำอะไรก็ผิด มาร์ควรรณภาเหรอ

จำไว้ว่าบุ๋มทำอย่างนี้ดีกว่าไปหาไหล่ใครสักคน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
กรณีของใบเตยเดี๋ยวรอใบเตยออกมาแถลงเองดีกว่านะครับ

นะฮะก็ว่าไปตามข้อเท็จจริง นะครับ ฮะ
เพราะว่าคนที่ซื้อของไปก็ออกมาบอกว่า
สิ่งที่ใบเตยบอกมามันไม่ตรง กับ ของที่ได้รับไปไม่ ตรงกัน

ซึ่งเขามีสิทธิ์ไปร้องเรียนที่สคบถูกไหมคะ?

ทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะที่จะที่จะนั่นได้เขาก็มีสิทธิ์ที่จะไปไปเรียกร้องได้

ซุ่มไปเรียนจนจะจบปริญญาเอกแล้วจะจบไหมเนี่ยน่าจะจบ
โดยทั้งสองเนี่ยซุ่มศึกษาเล่าเรียนในระดับชั้นปริญญาเอกนะฮะ
คณะพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงหัวหมากค่ะ
ล่าสุดแพนเค้กก็ได้โพสต์ภาพลงในอินสตาแกรมนะฮะดูอุโก้จ้ะนะฮะ
พร้อมแคปชั่นบอกว่าสอบการป้องกันดุษฎีนิพนธ์
อีกช่วงเวลาของการเรียนที่ตื่นเต้นที่สุดเลยค่ะ
ขอบพระคุณคณะอาจารย์กรรมการนะฮะแล้วก็อาจารย์ที่ปรึกษาที่ดูแล
แล้วก็ให้คำแนะนำแผนกว่าจะมาถึงวันนี้นะคะ
หลังจากนี้ก็จะรีบปรับแก้งานตามที่อาจารย์แนะนำ
ตามขั้นตอนเพื่อเข้าสู่กระบวนการอนุมัติปริญญาต่อไปค่ะ
เออก็ดีนะรักเรียนนะโอ้โหเรียนไปจนถึงปริญญาเอกนะ

เออขนาดโทรฉันยังคิดแล้วคิดอีกเลยนะ ตอนนั้นน่ะเอาไม่เอาอุ้ยอืม

เอาไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับ คนแห่ชื่นชม คานเยเวส

ส่งเสียค่าโรงเรียนลูกสาวจอร์จฟลอยด์หกสิบล้าน

ช่วยคนดำเหยื่อความรุนแรงนี่นะฮะ
เดลิเมลนะครับรายงานกระแสชื่นชมนะฮะ

ขอโทษด้วย พี่หนุ่มพี่หนุ่มซื้อของเขาตลอดไงที่เขาออกแบบ
ซี่เป็นคนที่ออกแบบรองเท้าทุกอย่าง

เป็นสามีของคิมคาริเชียน นะฮะ
ที่ถูกตำรวจใช้กำลังจับกลุ่มจนสุดท้ายแล้วเสียชีวิตนะครับ
ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งนะฮะในเงินบริจาค สอง ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ หกสิบสองล้านเก้าแสนบาท
เพื่อมอบให้กับทางครอบครัวคนผิวสี
หลายคนนะฮะที่ตกเป็นเหยื่อความรุนแรงแล้วก็เสียชีวิต
โดยฝีมือของตำรวจแล้วก็คนผิวขาว
สำหรับใช้จ่ายด้านต่างๆรวมถึงค่าดำเนินคดีเรียกร้องความเป็นธรรมยุติธรรม
คุณผู้ชมที่เขาออกมาวิ่งอยู่หน้าบ้าน วิ่งออกกำลังกาย
ปรากฏว่ามีชายผิวสี
พ่อลูกขับรถไล่ล่า
แล้วก็เอาปืนไล่ยิงเขาจนกระทั่งเสียชีวิต
รู้สึกอันนี้จะเกิดขึ้นที่จอร์เจียถ้าผมจำไม่ผิด
คนนี้นะฮะน่าจะจอร์เจีย
นี่แหละครับแล้วก็เป็นประเด็นที่เกิดขึ้น
จะเกิดขึ้นเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเอง

เอาละค่ะดูความน่ารักนะคะของน้องเดมี่นะคะ
ก็เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจ

ก่อนมาเร็วเร็วเร็ว ไปดู

มีการพัฒนาขึ้นทุกวันทุกวันเลยทีเดียว
เป็นผลงานที่ลูกสาวฉี่ใส่

ซ้ำยังแบบว่ายิ้มหวานให้ด้วยนะ

วันนี้ลูกสาวผมเนี่ย

ชอบผายลมใส่หน้าใส่เลยจริง

เออเหมือนเขาแกล้งผมอะอืม ก็ทะเลนเหมือนแก

ตั้งแต่มีสถานการณ์โควิดทำให้หลาย

แล้วก็ต่างประเทศหนึ่งในนั้นคือคุณนายอ้ำพัชราภา

เมื่อไหร่จะได้ใส่นางว่าอย่างนั้น

ปชั่นนี้หมายถึงใครและเมื่อไหร่สถานการณ์โควิด

รอก่อนรอก่อนใจเย็นไปกันมาเยอะแล้ว
หาอยู่คุณแม่ได้คนนั้นแหละดับคนไหนที่มีของดี

พบกันใหม่วันจันทร์นะคะวันนี้ลาไปก่อน